ของดิฉันซื้อแบงค์ปลอมนี่ด้านหลังดูสิคุณผู้ชม
เอาไปซื้อของเหมือนทุกครั้งที่เราเคยเล่าข่าว
ขายก็ว่าแย่ยังอุตส่าห์จัดโปรโมชั่นอีก
คุณคิดดูดิอะซื้อแบงค์พันธุ์ปลอมนะสิบแถมหนึ่ง
แล้วงานเนียนเอาไปใช้แบบชิวได้เลย
ติดต่อมาเลยขายแบงค์พันธุ์ปลอมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่
แถมหนึ่งถ้าเป็นมูลค่าตามแบงค์พันธุ์มันจะได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แต่ว่าจ่ายจริงเท่าไหร่จ่ายจริงหนึ่งพันบาทเพราะขายใบละร้อย
แต่เคลมนะว่าเนียนเอาไปใช้ได้จริงเอาไปจ่ายหนี้ได้
คุณผู้ชมเป็นโปรโมทในทวิตเตอร์เต็มไปหมดเลย
ใช่ทีนี้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ
จับเลยที่เบลออยู่นั่นน่ะชื่อว่านายกฤษดาอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาจับได้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลพิกุณฑอง
ท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี ตอนแจ้งข้อหานะ
ใช่ค่ะเพราะอะไรล่ะอันนี้มันก็สืบเนื่องเรื่องมันไปไกลเลยนะ
เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเองได้รับแจ้งเบาะแส
บอกว่าในทวิตเตอร์เนี่ยโอ้โหในทวิตพบที่เขาเรียกเนี่ยนะคะ
มีการโพสต์ประกาศเชิญชวนเขาขายแบงค์พันธุ์ปลอม
แบงค์พันธุ์เนี่ยราคาขายใบละร้อย
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องประสานตำรวจสืบสวนค่ะ
ให้สืบสวนแล้วก็ให้ตรวจสอบปรากฏว่า
คนที่เป็นเจ้าของแอคเคาน์ทวิตเตอร์นั้นก็คือนายกฤษดาคนนี้
เขาขายแบงค์พันธุ์ปลอมนะทีนี้ขายขายแบบจัดโปร
ซื้อสิบใบแถมหนึ่งใบส่งแบบขนส่งเอกชน
มีแบบจ่ายตังค์เก็บตังค์ปลายทางก็มีนะ

ใช่แล้วเนี่ยตำรวจรวบรวมหลักฐานขอสารจังหวัดสิงห์บุรีออกหมายจับ
แล้วก็ไปจับกลุ่มเอาหมายค้นของศาลเข้าค้นบ้านด้วย

เจออยู่แล้วแบงค์พันธุ์ปลอมใบละ หนึ่งพัน บาทจำนวน ยี่สิบสาม ใบ
แล้วก็มีมือถือเครื่องหนึ่งมีสมุดบัญชีธนาคารห้าเล่ม
ตัวของนายกฤษดาเขารับสารภาพนะ
ผมไม่ได้ทำเองนะแบงค์ปลอมนี้

ไม่ได้แบบซีหลอกเองไม่ได้ทำเองแต่ผมก็ไปซื้อมาเหมือนกัน
แต่ผมไปซื้อมาใบหนึ่งนะคุณสามสิบบาท
ผมมาขายต่อใบละร้อยผมกินกำไรใบละ

แล้วเวลาที่คนเขาสั่งมาอ๋อก็นัดรับส่งของในพื้นที่ภาคเหนือนี่แหละครับ
สั่งออนไลน์จากทวิตเตอร์เหมือนกัน

แล้วเนี่ยที่ผ่านมาคนซื้อเยอะไหมก็ซื้อสามสิบกว่าครั้ง

รวมเป็นเงินสามแสนบาทนะคุณผู้ชม

แล้วดูสิแปลว่ามีคนมาซื้อแบงค์พันธุ์ปลอมเหล่านี้
แล้วมันไปออกสู่ตลาดกี่ใบแล้ว

ส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะตามทวิตเตอร์เนี่ย

ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แท็กแบงค์พันธุ์แบงค์ปลอมงานเนียน
ใช้จ่ายแบบชิลขายแบงค์ปลอมติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย

แล้วถ้ามันมันโจ่งแจ้งขนาดนี้ที่ผ่านมา

แล้วตำรวจหรือว่าตำรวจท่านอาจจะงานยุ่ง
ท่านก็จะไม่มีเวลาเข้าไปดูในทวิตเตอร์ว่ามันเป็นแบบนี้
หรือว่าอาจจะรู้แต่ว่ามันควานไม่ถึง
พอจะควานจับนี่ก็ไปทางนู้น

เวลาที่แบบว่าคุณป้าที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าเจอแบงค์พันธุ์ปลอม
เราก็อยากรู้ว่าแบบไอ้ต้นตอมันมาจากไหน

แล้วนี่กิจสดาบอกว่าซื้อมาจากทวิตเตอร์เหมือนกัน
สั่งมาทำกำไรเนี่ยต้องตามต่อนะตำรวจ
ยายผลใช่ไหมดังนั้นตำรวจต้องขยายผลต้องจับกลุ่มเลยแหละ
ใครขายใครซื้อใครเคยซื้อเนี่ยระวังไว้ให้ดีนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเขาขายกันหลักร้อย
แล้วจัดโปรโมชั่นกันเพียบเลย ตำรวจบอกแบบนี้ ครับ
มันผิดกฎหมายนะมันผิดกฎหมายอาญาด้วย
ทั้งคนที่ทำแบงค์พันธุ์ปลอมขึ้นมาหรือเอามาขายหรือเอามาซื้อ
เอาอย่างคนทำก่อนคนทำเนี่ยระวังเถอะ
จำคุกตลอดชีวิตหรือว่าจำคุกตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ ปี
โทษหนักมากฮะ ใช่ปรับ สองแสนถึงสี่แสนค่ะ
ส่วนคนที่รู้ทั้งรู้ว่านี่คือแบงค์ปลอมแต่ก็ยังใช้อันนี้
ระวังเลยนะคะคุณผู้ชมจำคุก หนึ่งถึงสิบห้า ปีปรับ
สองหมื่นถึงสามแสน โอ้โหอย่างกฤษดานี้รู้นะเอามาขายต่อ
โอ้โหก็ต้องจำคุก หนึ่งถึงสิบห้า ปี ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นค่ะเราไปซื้อ
เราไปซื้อของได้รับตังทอนมา

คือยกส่องเห็นลายน้ำอันนี้วิธีพื้นฐานที่ที่เราตรวจสอบกัน
และถ้าเกิดว่าอยากดูว่ามันมีวิธีการยังไงนะ
อันนี้ไปตรวจสอบได้เขาในเว็บของธนาคารแห่งประเทศไทย
และยิ่งตอนนี้นะคุณผู้ชมเขามีปากกา
เป็นปากกาที่แบบว่าแท่งนึงสามสิบบาท

ขีดเข้าไปที่แบงค์เลย ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะบอกเลยว่า

กลัวใช่ไหมว่าเงินวันหนึ่งมันก็ผ่านมือมาเยอะ

ลงทุนหน่อยซื้อปากกาตรวจแบงค์ปลอม
มันขึ้นมาแท่งละสามสิบบาทแล้วก็เก็บเอาไว้

มีน่าล่ะตอนไปซื้อให้แบงค์พันทีไร
โอ้โหแม่ค้านี่ส่องยันนู่นดาวอังคาร